เมื่อกี้ดอมบอกว่าคนหลังพี่เนี่ย

แล้วจะมาเปิดโปรงเอา

วันศุกร์ดิบคืนหมาหอน

มา คอมเมนต์กันหน่อยมาบอกกันหน่อย คุณเชื่อ ใครอะ สองคนโอนวัน เดียว

สมัยที่คุณเศรษฐาเป็นผู้บริหารของแสนสิริ

บอกว่าที่คุณชูวิทย์มาเปิดโปรงแบบนี้
ก็เพราะโกรธไงไม่ยอมไป ซื้อที่ดินเขาอะ อืม อืม ผมยืนยันไม่มีการทำสัญญากู้ครับ อีกทั้งไม่
มีการสมคบคิดใดๆและไม่เคยมีเงินทอนใดๆกลับมาที่ผม หรือพนักงานแสนสิริคนไหนทั้งสิ้น คุณไม่พอใจ แต่

ให้ผมไม่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี

ให้ผมตกลงซื้อที่ดิน สองพัน ล้านทันที

ไม่งั้นคุณชูวิทย์จะเดินหน้าดิสเครดิต

คุณผู้ชมเริ่มนะที่ ดอมถามไว้เริ่มเลยเม้นมาเพราะว่า ได้ฟังแล้ว ค่ะ อ่า
คราวนี้ได้ฟังคุณเศรษฐาแล้วคุณผู้ชมเชื่อใครระหว่างคุณชูวิทย์กับคุณเศรษฐา
เม้นเลยเม้นเลยนะทั้ง YouTube ทั้ง Facebook Live เลยอ้าวอ้าว คลิปนี้เต็มๆเนี่ยเจ็ดนาทีกว่า ใช่
คุณเศรษฐาก็นั่งแถลงเลยแม่เสียดายทำไมเขาไม่นัดกันเนอะ
คุณชูวิทย์คุณเศรษฐานั่งข้างกันเลย
ก็เป็นการชี้แจงจากคุณเศรษฐาว่า
ทำธุรกิจมา สามสิบ ปีด้วยความโปร่งใส
ข้อกล่าวหาที่คุณชูวิทย์กล่าวอ้างทุกกรณีเป็นข้อเท็จเป็นเรื่องเท็จ
บิดเบือนจนเกิดความเสียหาย คุณเศรษฐายังบอกว่าแสนสิริในฐานะ อืม
ผู้ซื้อได้ทำธุรกรรมกับผู้ขายและชำระค่าที่ดินตามราคาตลาด
ไม่ได้มีนอมินีไม่มีปล่อยกู้เป็นเพียงการจดจำนอง
เพื่อประกันการจะซื้อจะขายไงคุณผู้ชม
กับความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน ล้านบาท
มีหลักฐานชัดเจนคุณเศรษฐายืนยันว่าทำถูกต้องตามกฎหมาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นายชูวิทย์บิดเบือนเพราะอะไร
เมื่อสักครู่ช่วงท้ายของคลิปอะคุณผู้ชม อืม
คุณเศรษฐาบอกว่าคุณชูวิทย์โกรธไงที่แสนสิริเนี่ย
ไม่ไปซื้อที่ดินของคุณชูวิทย์ในซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่
จากราคา สองพัน ล้านบาท แล้วก็เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
เพราะว่าไปมีเงื่อนไขติดพันกับอีกหนึ่งบริษัทอสังหาก็คือบริษัท
ไรมอนแลนด์ และหลังจากที่ตัวเขาก็คือคุณเศรษฐามีชื่อให้เสนอให้โหวตเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็โดนข่มขู่แถมคุณชูวิทย์มีการฝากข้อความผ่านคนใกล้ชิดมานะ
แล้วก็มีผู้ใหญ่ด้วยมาบอกคุณเศรษฐาบอกว่าเนี่ยคุณชูวิทย์จะแฉนะ
ก็ย้ำตรงกับคลิปเลยที่มีการปล่อยออกมาบอกว่า ตัวผมเองเนี่ยคุณเศรษฐาบอกนะ
ตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่นักแฉไม่ใช่นักการตลาดแต่ก็ต้องออกมาตอบโต้คุณชูวิทย์
เพราะมีการข่มขู่มีการขู่ที่ไม่เป็นธรรม หากการออกมาพูดครั้งนี้จะทำให้คุณชูวิทย์ไม่พ้องจะเออไม่พอใจแล้วไปฟ้องร้องเนี่ย
เป็นเรื่องเลอะเทอะ เพราะนโยบายนี้คิดมาเพื่อกอบกู้เศรษฐกิจ
ส่วนเรื่องการโหวตนายก คุณอนุทินชาญวีรกูลต่อสายตรงยืนยันว่าทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด เสียงของภูมิใจไทยจะโหวตให้
แล้วคุณเศรษฐาก็หวังว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาด้วยครับ ฟังคุณเศรษฐาฮะ
ตอนที่เดินเข้ามาในเวทีการเมืองนี่ เมื่อตอนต้นเดือนมีนาคมก็มีผู้ใหญ่หลายท่านเตือน
ด้วยความหวังดีว่าคงจะเจอเรื่องอะไรเยอะๆแต่เรียนตรงๆนะครับไม่เจอว่าไม่ไม่มีความคาดคิดเลยว่าจะเจอเรื่องที่เลอะเทอะแล้วก็บิดเบือนความจริงมากมากขนาดนี้
ผมคิดว่าการกระทำของผมการชี้แจงของผมก็คงเป็นที่ประจักษ์ว่าผมมีความตั้งใจจริงมีความปรารถนาดีกับประเทศชาติ
ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากจากจากสว ทุกภาคส่วน คอมเมนต์ทยอยหลั่งไหลกัน เข้ามา ทยอยหลั่งไหลกันเข้ามาว่าเชื่อ ฝั่งไหน คุณผู้ชมถ้าได้ดูการเปิดเผยของ โอ้โห ค่ะ อ่า ครับ
คุณชูวิทย์สองครั้งเนี่ยก็แน่นอนล่ะมีบอร์ดใหญ่ๆมีข้อมูลเขียนตารางนู่นตารางนี่มีเอกสารมาใน
ขณะที่คุณเศรษฐาก็มาเป็นการนั่งแถลงอัดคลิปเจ็ดนาที เชื่อใครไม่เชื่อใครสุดแล้วแต่คุณผู้ชมฮะ ค่ะ น้ำแข็งเป็นยังไงที่ดูอยู่เป็นยังไง

คุณชูวิทย์ก็อาจจะเยอะกว่าหน่อย
แต่ก็มีคุณเศรษฐาไม่ใช่ไม่มี

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะดูคุณชูวิทย์โต้กลับ
กลับทันทีทันควันเลยนะฮะ

คุณชูวิทย์ตอบโต้ทันทีหลังจากคุณเศรษฐา
ออกคลิปเมื่อสักครู่ที่ดอมเล่าไป
ย้ำบอกว่าหลักฐานมันชัด
คุณชูวิทย์บอกหลักฐานมันชัดจริงที่ทองหล่อนะ

คือแล้วมาบอกว่าแหม

มาหาว่าผมโกรธเหรอที่คุณไม่ซื้อที่ดิน

เมื่อวานนี้นายชูวิทย์นะครับโพสต์เปิดหัวบอกว่า

แล้วก็ชี้แจงสิบข้อ
เป็นการตอบโต้คำแถลงของนายเศรษฐาทวีสิน
กรณีบริษัทแสนสิริใช้นอมินีซื้อที่ดิน

ให้กับบริษัทของตัวเองโดยบอกว่า
ราคาที่บอกซื้อมาอย่างสมเหตุสมผล

เพราะมีบันทึกชัดเจนจากกรมที่ดินอีกทั้ง

รอปภนอมินีเกี่ยวข้องกับแสนสิริ
ฮะมีเปิดอีกนะ

มีชื่อร่วมทุนกับบริษัทต่างชาติ

เพราะว่านายชูวิทย์ชี้แจงถึงกรณี

นายชูวิทย์ออกมาแฉข้อมูลเพราะไม่พอใจ
ที่ไม่ซื้อที่ดิน สองพัน ล้านบาท

ว่าเขาไหว้วานให้ไปติดต่อหาเพื่อบีบซื้อที่ดิน
ใครบอกเปิดตัวสิ
ข้อเก้า นายชูวิทย์ระบุถึงการแฉเพราะเคยพูดเอาไว้ว่า
หากเพื่อไทยหักหลังประชาชนเสนอเศรษฐาเป็นนายก

ฉันทำเพราะฉันเป็นการโต้กลับจากประชาชน
ก็จำได้ไหมว่าตอนหาเสียงคุณเศรษฐาบอกไม่เอาสองลุง
ส่วนข้อสิบ ข้อสิบนายชูวิทย์ตอบโต้นะครับที่ถูกกล่าวหาว่า
บิดเบือนคุณผู้ชมอันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นใหม่เหมือนกันนะ
นโยบายหลักเลยที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือไม่ พูดเหมือนมีหลักฐานหรือเปล่า
บาทเท่ากับห้าแสนล้านบาท แค่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้หมายถึงอะไรนะแค่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เรื่องนี้มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ไม่ได้พูดอย่างเดียวนะ
อันนี้ถามเป็นคำถาม อันนี้พูดถึงเงื่อนไขของคนที่จะได้เงิน
นี่แหละนี่แหละทั้งนี้นายชูวิทย์นะครับทิ้งท้ายไว้ว่า
เรื่องนี้ขอชม ขอชมว่าคุณคิดล่วงหน้าได้ฉลาดจริงๆหมายถึงเรื่อง
ของนโยบายนะครับดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยล่าสุดเมื่อคืนโอ้โหไม่จบไม่ได้หลับไม่ได้นอน ล่าสุดเมื่อคืนคุณชูวิทย์ ขออภัยครับโพสต์อีกครั้งเปิดเรื่องบอกว่า
คือโครงการที่ก็ต้องตรวจสอบผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมก่อนจะสร้างคอน โดน่ะ อ่า
ของโครงการอะไรนะคุณบายูอะดอม อ่า คุณบายู ครับใน ทองหล่อ
ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นคอนโดคุณบายูที่มีลายเซ็นของนายสมศักดิ์
มติยาพักลงนาม โดยตั้งข้อสังเกตว่า
แต่ได้รับอนุมัติวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
คุณชูวิทย์เขามองว่าการทำประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย
มันไม่น่าจะมีการอนุมัติภายใน ยี่สิบ วัน
นี่แหละครับทั้งนี้นายชูวิทย์ระบุว่า
ยิ่งชี้แจงยิ่งเลอะเทอะผมไม่ได้พูด
คุณชูวิทย์พูดแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของผู้กล่าวเท็จ
เป็นผู้ร้ายปากแข็งหากเป็นนายกรัฐมนตรีจะโกหกหรือไม่
ขนลุกไปหมดชูวิทย์กระมวลวิสิตครับ